คุณผู้ชมที่เรารายงานมาตลอดเรื่องของครูบาบุญชุ่ม
เข้าถ้ำไปนี่จะครบสามปีสามเดือนสามวันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ตอนนี้ครับชาวไทยใหญ่ฮะเขาไปจับจองพื้นที่กันแล้วจะรอรับครูบาบุญชุ่มนี่แหละฮะ
ทยอยเดินกันไปนะอย่างที่ผมบอกไปคือครบรอบเนี่ยวันอาทิตย์นี้ถึงจะครบสามปีสามเดือนสามวัน
ในประเทศเมียนมาเป็นหมื่นคนคุณผู้ชม เดินทางมาจากหลายเมืองเลยครับ
มารอรับพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรัญวาศรีภิกขุ
ประเทศเมียนมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษาปี หกสอง
แล้วจะครบกำหนดคือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้วันอาทิตย์นี้ครับ

รอรับครูบาบุญชุ่มคาดว่าจะมีชาวไทยใหญ่

คือเมื่อวานนี้เป็นหมื่นแต่เชื่อว่า
จนกว่าจะไปถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
จะมีเป็นแสนแน่นอนที่จะมาร่วมพิธีนี้

อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปรับพระครูบาบุญชุ่มครับ
ทำไมล่ะคือทางการเมียนมาเนี่ย

ห้ามคนไทยเข้าไปในเมียนมาเลย

เป็นพระเถระที่มีลูกศิษย์ทั้งคนไทย

ใน กรณีทีม หมูป่า สิบสาม คน กลายเป็นมิจฉา ทิฏฐิ

คือตอนนั้นเนี่ยดิฉันได้ติดตามท่านจากนี้แหละค่ะ

ว่าน่าจะมีอีกหลายคนแหละ ที่เคารพศรัทธาท่าน ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นมีการทำพิธีให้

แล้วท่านยังทำนายอย่างแม่นยำว่าทุกคนจะออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย

แต่ก็อย่าลืมว่าต้องยกย่องทีมช่วยเหลือที่ดำน้ำเข้าไปช่วยทีมหมูป่าด้วยนะครับ
รวมไปถึงสองชีวิตที่สูญเสียไปทั้งจ่าแซมแล้วก็จ่าเอกเบรุตด้วยนะฮะ